เรามาตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาบอกว่าตอนนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ช่วงเวลาต่อไปก็เข้าสู่ช่วงของการสำรวจความเสียหายและช่วงของการฟื้นฟูต่อไปนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับคือวัดทงชัยธรรมจักรในตำบลทงชัยอำเภอบางสะพานนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เกือบจะสุดท้ายในการรับน้ำจากอำเภอบางสะพานเกือบทั้งหมด
ก่อนไหลลงเข้าสู่ทะเลซึ่งด้านหลังผมตรงนี้เองก็จะมีการตั้งจุดศูนย์เฝ้าระวังนะครับ
มีการตั้งมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้โดยมีการระดมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจากปพหรือจิตอาสา
รวมถึงหน่วยงานกู้ภัยแล้วก็ภาคประชาชนในพื้นที่นะครับ
ช่วยกันระดมกำลังมาอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือครับช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ครับ
ซึ่งด้านหลังบริเวณด้านในวัดนะครับก็มีการอบพยพประชาชนบางส่วนที่ต้องเจอกับสถานการณ์น้ำท่วม
ซึ่งตัวเลขที่เราได้รับล่าสุดเมื่อวานนี้มีประชาชนมาพักพิงชั่วคราวที่นี่เกือบสามร้อยคนนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองเจ้าหน้าที่ก็ได้สำรวจสภาพอากาศและประกาศแล้วว่าสภาพอากาศใน
ว่าสภาพความเสียหายตั้งแต่สถานการณ์ฝนตั้งแต่เมื่อคืน
จนถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่
ก็ตั้งแต่เมื่อวานเราพายุเข้าทั้งลมและฝน
เข้าตอนหกโมงครึ่งกับหกโมงสี่สิบห้า
แล้วก็ทำให้บ้านเรือนเสียหาย

ท่านประหลัดจังหวัดนายสมพรประชิมเพชรได้สั่งการลงมา
โดยท่านผู้ว่านะคะ ท่านดรพันลบสิงหาเสนีได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือที่
วัดทงชัยนะคะก็ได้อยู่สั่งการเฝ้าระวังพื้นที่แล้วก็ประเมินสถานการณ์
น้ำนะคะแล้วก็พายุที่จะเข้าต่อเนื่องเมื่อคืนนะคะก็ตั้งศูนย์เฝ้าระวัง
โดยที่ใช้พื้นที่วัดทงชัยเนี่ยเป็นศูนย์เฝ้าระวังแล้วก็กระจายกำลังที่จะออก
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของตำบลทงชัยเนี่ยมีทั้งหมดที่โดนประสบภัยสิบหมู่บ้าน
ค่ะ สภาพความเสียหายตั้งแต่เมื่อวานมีความเสียหายสิบหมู่บ้าน
ณขณะนี้เราได้สำรวจหรือยังครับว่ายังมีน้ำขังอยู่ที่ไหนตรงไหนบ้างฮะ
ตอนนี้น้ำขังอยู่ที่หมู่สามค่ะหมู่สามแล้วก็หมู่สี่ของทงชัยนะคะ
ที่โดนน้ำขังอยู่ค่ะ เสียหายมากน้อยแค่ไหนครับอ่า
ดับความเสียหายอยู่ที่เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วหลังจากนี้พอหลังจากน้ำลดแล้วประกาศเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
กระบวนการต่อไปที่เจ้าหน้าที่กับหมู่บ้านจะต้องร่วมกันทำคืออะไรครับพี่
ต้องเยียวยาค่ะก็ตอนนี้อ่าสั่งการโดยท่านประหลัดจังหวัดกับท่านอ่า
สักกรินทุมเศษในอำเภอบางสะพานนะคะพร้อมด้วยประหลัดอาวุโส
ประหลัดธรรมจารีเรืองพริมนะคะก็ได้
สั่งการเฝ้าระวังศูนย์อยู่กันตั้งแต่เมื่อคืนให้ฟื้นฟูชาวบ้านวันนี้คือจะต้องเคลียร์พื้นที่
ที่บ้านที่ประสบภัยที่โดนต้นไม้ล้อมทับนะคะ

โอเคครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับคือสถานการณ์ล่าสุดที่
เกิดขึ้นในอำเภอบางสะพานนะครับ
ก็เป็นการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ
สภาวะอากาศตอนนี้ในอำเภอบางสะพาน
ประชาชนที่ได้รับความเสียหายครับเจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ